ผีพาปังจริงแล้วก็พาไปที่จังหวัดสกลนครค่ะ
เพราะว่าเขามีรำแก้บนองค์ปู่ นี่ต้องบอกว่าภาพยนตร์เรื่องสับปะเลอหนังผี
ทำรายได้ทะลุหกร้อยล้านปฏิโทหกศูนย์ศูนย์เลขคือสวยแทนอ
คุณผู้ชมดูหน้าจอนะคะบรรยากาศเมื่อเย็นวานนี้นะคะ
ที่อีลีน่าคาเฟ่อาณาจักรของคุณก้องห้วยไล่ที่จังหวัดสกลนครคึกคักสุดๆค่ะ
อยากให้คุณผู้ชมช่วยดูกันหน่อยนะคะดูภาพหน่อยดูเนี่ยค่ะ
นี่จ้างไปลำแก้บนจ้างอุบลไปก็ได้นะ
เอาอย่างนี้คุณผู้ชมที่เห็นเนี่ยนางรำปากแดงมองใกล้อ้าว
ทำไมมันบ่มีหนวดนะคะเอ้าบักต้องเต
ผู้กำกับหกร้อยล้านจากหนังเรื่องสับปะเหลอจ้า
แต่งองค์ทรงเครื่องเป็นนางลำมาแบบนี้เลยนะคะ
แล้วก็ร่วมรำวงสวงเพื่อแก้บนเจ้าโพนปู่ทองคำ
สารปู่ย่าห้วยไร่นะคะหลังจากที่หนังสับปะเหลอทำรายได้
ถล่มทลายจนแฟนเอาใจช่วยให้ขึ้นแท่นเป็นแบบ
พุ่มกับพันล้านไปแล้ว นักแสดงนำไปกันพร้อมหน้าเลยนะคะ
คุณผู้ชมอยากให้ดูนะคะนี่พระเอกเขาก็มาคุณเนคนรพลเนี่ย
ด้านหลังนะคะรวมไปถึงนางรำที่เป็นชาวพื้นบ้านนะคะ
ชาวบ้านเนี่ยค่ะในพื้นที่อีกกว่าสามร้อยคน
แต่งกายชุดพื้นเมืองมาร่วมพิธีกันจนแน่นขนาดค่ะ

อยากให้คิดว่านี่เป็นเรื่องงมงายนะคุณผู้ชม
อยากให้เห็นว่านี่เป็นการรักษาสัจจะวาจา
มาบนบานสารกล่าวท่านไว้นะคะว่าขอให้หนังประสบความสำเร็จ
พอมันสมหวังมันก็ต้องมาด้วยล่ะจ้า

ให้ให้รู้ว่าบ่ว่าสิเป็นสิ่งมีชีวิตหยังก็ตาม
สิเป็นเป็นคนเป็นผี
ตัวไม่ชอบการโดนโกหกพวกผมก็ทำตามสัจจวาจาว่าเคยได้บอกท่านว่าต้องทำแบบนี้ก็เลยต้องทำ ติโพพ่อแม่พี่
ว่าที่เรารายงานข่าวมามีแบบ
เกี่ยวพันกับหนึ่งสามสามหนึ่งตลอดเลย
ไอกล้องบอกว่าเป็นตัวเลขสิริมงคลของพิธีนี้

บักต้องเตตื่นแต่เศร้ามาด้วยค่ะ

ยอดสุทธิกฐินสามัคคีในครั้งนี้ได้กว่าฟังให้ดี

นี่ยังไม่นับรวมกับของที่ชาวบ้าน

เรียกว่ามันคักอีหลีนะคะ

กล้องห้วยไล่ก็บอกว่าส่วนตัวคิดว่า

ผิดหวังก็แยะแต่สิ่งหนึ่งที่น่าชื่นชมก็คือ

ไงหนึ่งสาม เลขหนึ่งสามศุกร์สิบสามอย่างเงี้ยเหรอ